คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ทั้งที่ปัตตานีแล้วก็ยาลานะคะ
ยาลาเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดตำรวจชุดคุ้มครองครู
ตำรวจได้รับบาดเจ็บสามนายด้วยกันนะคะ
เหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นสักประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ริมถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงค่ะบริเวณคอสะพาน
บ้านบาซาเวงหมู่ที่หก ตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลานะคะ
แรงระเบิดทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสามนายแล้วก็
ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บอีกสามรายค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าให้การช่วยเหลือพร้อมกับนำตัวทั้งหมด
ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
แล้วก็ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่สิบร่วมกันเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พอไปตรวจสอบเนี่ยนะคะไปพบหลุมระเบิดขนาดกว้าง สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็ลึก สามสิบ เซนติเมตร
เศษซากชิ้นส่วนระเบิดพร้อมกับสะเก็ดระเบิด
รวมถึงมีเศษดินกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณค่ะ
เบื้องต้นพบเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัม
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารลักลอบนำมาวางไว้ริมถนน
เมื่อตำรวจชุดดังกล่าวก็คือตำรวจชุดคุ้มครองครู
ขี่รถจักรยานยนต์ลาดตระเวนปฏิบัติหน้าที่
คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับครูแล้วก็นักเรียน
โรงเรียนบ้านตะโละซูแมร์
พอมาถึงที่จุดเกิดเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิด
ก็เลยทำให้ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บรวมหกรายค่ะ
ส่วนกลุ่มคนร้ายคาดว่าก็น่าจะเป็นแนวร่วมในพื้นที่

เพื่อสร้างสถานการณ์ความไม่รุนแรงให้เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้

ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองคุมตัวนายอาบีดินลาเต๊ะ
ผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุยิงนางกัญญารัฐ
ศอักษรเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่ผ่านมา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลป่าบอนอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนสอบสวน
คดีความมั่นคงนะคะก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ในที่สุด พบรถเก๋งต้องสงสัยที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายจะใช้ในการร่วมก่อเหตุ
โดยใช้เป็นรถเช็คเป้าหมายที่จะสังหาร
โดยนายอาบีดินผู้ครอบครองรถคันดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ซึ่งเข้ายึดได้ที่บริเวณตลาดเทศบาลนาประดู่อำเภอโคกโพ
พร้อมนำตัวส่งให้ชุดสักถามที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบ
ไปสักถามแล้วก็สอบปากคำ
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
แล้วก็เข้าร่วมขบวนการเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คดีลอบยิงนางกัญญารัตน์เขาทำหน้าที่เช็คเป้าหมายให้กับทีมสังหารอีกสามคน
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีแล้วก็มีประวัติเป็นแกนนำระดับปฏิบัติการ
อยู่ในพื้นที่เขตรอยต่อระหว่างจังหวัดปัตตานีกับจังหวัดสงขลา
แล้วก็มีหมายจับหลายต่อหลายคดีด้วยนะคะ
ล่าสุดผู้ต้องหาสองในสามคนยังถูกออกหมายจับในคดีบุกยิง
ที่สถานีตำรวจนาประดู่อำเภอโคกโพเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะสิบสามมกราคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้มีตำรวจเสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เตรียมที่จะขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปค่ะ